นี้หน่อยเขาไม่นิยมเลี้ยงหมาแมวตัวเป็น
แต่เขาเนี่ยนะได้เลี้ยงแมวตาย
แมวตายที่เขาเรียกว่าเป็นลูกกรอกแมวนี่แหละเอามาบูชา
แล้วก็ปิดทองคำเปลวใช้ผ้าสามสีรับใส่พานใส่พวงมาลัยบูชา แล้วเชื่อว่ามันคือลูกกรอกแมวให้โชคนะคะ ค่ะ
เจ้าของบ้านที่เล่าให้ฟังนี่ก็คือคุณกมลวันโพพรมค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตัวเองได้ยินเสียงแมวร้องดังมาจากข้างบ้านเลยร้องดังแบบอุ้ยผิดปกติอะพอไปดูก็ไปพบแมวตัวหนึ่งกำลังคลอดลูกแต่ปรากฏว่าลูกตัวนั้นมันตายค่ะคุณผู้ชม
ปกติแล้วนะเวลาแมวมันจะคลอดลูกใครเลี้ยงแมวธาตุแมวต่างน่าจะรู้ใช่ไหมคุณว่ามันจะชอบคลอดในที่ลับไม่ให้ใครเห็น
อย่างวันก่อนคุณชนะหรือคุณใบตองเปิดให้ดูว่ามันไปคลอดอยู่บนชั้นสองใกล้กับ ใกล้กับ ผมผม คุณชนะ
ซื้อหน่อยละกันซื้อหน่อยละกันซื้อมาสองใบแบบไม่คิดอะไรมาก
สลากินแบ่งรัฐบาลสองใบ แต่ถูกเท่าไหร่ไม่ได้บอกเรานะคะ
แต่ก็สดร้อนเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
บูชาลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกกรอกที่เป็นหมูบังเอย
เป็นลูกแมวหรือเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นความเชื่อจริงนะคะ
อยู่ที่จิตใจอะเนอะ แต่เรื่องของแมวเวลาไปคลอดลูกเนี่ย
ใครใครเขาก็คิดว่ามาให้โชคให้ลาบนะอย่างที่บ้านผมเนี่ย
มีแมวตัวหนึ่งเป็นแมวจรจัดนั่นแหละมันมาคลอดลูกอยู่
บ้านตรงข้าม แล้วยังไงรู้ไหมมันเลี้ยงลูกอยู่ตรงตรงไอ้ อ๋อฮะ
บริเวณระเบียงบ้านเขาอะเนี่ยผมก็เลยแอบถ่าย
ยืนถ่ายอยู่พักใหญ่แอบถ่ายแมว คุณแอบถ่ายอะไรคะ อ๋อค่ะค่ะ
นี่คุณดูสิโอ้โหเนี่ยแมวมันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาเอาภาพอื่นโผล่ขึ้นมาแล้วเร็วปิด
ข้างล่างอะ ไม่เป็นไร พวกกันทั้งนั้นแหละดูได้
นี่ไงไปแอบคลอดอยู่เป็นซุกซ่อนแอบเอามาอีกแล้ว
ก็ไม่บอกว่าไม่เป็นไรพวกกันทั้งนั้นแหละดูได้
งั้นเปิดดูเลย เออ ไม่ห่วงหรอก ชอบให้ดูอยู่แล้วมือถือเนี่ย ค่ะ
พูดกับใคร ไม่หมายถึงเพื่อนดูได้ไม่มีความลับ